เมื่อวานนี้วันลอยกระทง ถูกไหมวันก่อนวันก่อนใช่ไหม เออเออ
แล้วหลายคนเนี่ยก็เรียกว่าใช้ไอเดียในการกินหมูกระทะเนี่ย
ลอยกระทง ยังไงยังไง ไปดูสิคะ ลอยกระทงแอนหมูกระทะ ได้เหรอ

ทำไมไม่ไปนั่งกินที่บ้านครับ แล้ว เฮ้ยมันไม่ได้บรรยากาศ
คือลอยไปแบบนี้ ลอยไปแล้วเสร็จแล้วก็สาวกลับคืนมาเมื่อไหร่หิวก็สาวกลับมากินต่อ ลอยไป

คนนี้ไงที่เขาเป็นเจ้าของไอเดียที่ว่า
แต่งกายเรียนแบบดาราคนดัง

เป็นชุดนู่นนี่เก๋ไก่ใช่

รับวันลอยกระทงกันอีก ครั้งหนึ่งน่ารัก อืมอะ ลอยกระทงนี่มันมี สีสันเยอะแยะมากมายจริงๆ เก๋ ดีเหมือนกันนะ ค่ะ ใช่

นางนพมาศนั่นเอง สวย

แต่การประกวดนางนพมาศเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มฝึกกันตั้งแต่ยังเป็นเด็ก
แล้วก็มีการประกวดแบบหนูน้อยนพมาศต่างตามสถานที่ด้วย
อยากดูไหมเราว่าความสวยงามและความน่ารักของนางนพมาศหรือว่าหนูน้อยนพมาศเป็นยังไง

จริงแล้วคือน้องนอนตกหมอนเมื่อคืนก่อนประกวดค่ะ

คนนี้เนี่ยเขาต้องเป็นตัวแทนจากที่ไหนรู้ไหม

หน้างอคอหักปลาทูแม่กอง
ไม่ใช่คือน้องเขาอาจจะจำมาว่าลีลาการประกวดนางงามจะต้องเดินแบบเอียง
เดินเอียงเอียงเอียงทะแยงข้างไป
แล้วก็ค่อยเดินงามอย่างไทยแบบนี้
ดูนะคุณเนาะเดินเอียงคอมาเลยนะ
กรรมการพี่เลี้ยงนางงามต้องช่วยมาดัดกลับค่ะคุณ โอ้ลูกเอ้ย
ตรงแล้วตรงแล้วน้องอาจจะหลับสับปะงกไปตะกี้ก็ได้นะคะ
คือบางคนเขาบอกว่ามันเป็นสเต็ปพื้นฐานของการฝึกกันเป็นนางงามไง
ปรบมือให้น้องหน่อยกับความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ
ดิฉันต้องลองฝึกแล้วตั้งแต่เด็กเดินเอียงคอมาเลยดีไหม
เอางี้ละกันน้องใบตองคุณเอียงคออ่านข่าวได้ไหม
จะเวียนหัวไป ไม่ใช่ดิฉันเวียนคุณผู้ชมมาเวียน
แล้วเอากลับยังไงล่ะเนี่ย

เรื่องของเด็กน้องหนูเนี่ยทำอะไรก็น่ารักจริง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเต้น
เห็นแล้วนะผู้ใหญ่อย่างพวกเราต้องเต้นตามแล้วล่ะ
โอ้โห อนาคตเนี่ยอยู่หน้าเวทีแน่นอน
แน่นอน แน่นอนเลยจริง
เอาแต่ดูลีลาอ้าวไม่ธรรมดานะโอ้โหคุณไม่ต้องสงสัยนะ
น้องเขาได้ท่าเต้นแต่ใดมา ดูคนข้างๆก็สิครับ

เอ้าก็ในเมื่อบรรยากาศมันพาไปน้องเขาก็เลยใส่เต็มที่

ทุกสเต็ปน่ารักจริง นะอย่าง ที่ดูเนี่ยนะครับ โอ้โหโอ้โห
เอามาให้ดูกันเช้าแบบนี้น่าจะได้เรียกรอยยิ้ม
แล้วก็ทำให้คุณผู้ชมนั้นหายจากความผิดหวัง

ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเอ๊ะนี่ผมเป็นอะไรเดิน
มัวแต่นั่งคิดถึงเรื่องเดิมอุตส่าห์ผ่านสุดสัปดาห์มาแล้ว
อ่านข่าวเต้นอยู่ดีกลับไปนึกถึงเรื่องเดิมอีกแล้ว
ยกย้ายสายสะโพก ชีวิตมันต้องเดินต่อไปนะอะไรที่มันทำให้ทุกข์อย่าไปคิดมาก
หัดเต้นแบบน้องเขานะให้มันสนุกขึ้นมา
น่ารักจังเลยอะ
เห็นน้องเขาเต้นแล้วก็มีความสุขนะคุณผู้ชมค่ะ